นี่ก็เป็นมุมของประชาชนชาวพม่าที่ออกมาเรียกร้องให้มีการรื้อฟื้น
แล้วก็พิจารณาคดีกันใหม่นะคะหลังจากที่ไม่พอใจคำตัดสินของศาลค่ะ
ทีนี้ไปดูอีกมุมหนึ่งของทนายความ
ทนายความของผู้ต้องหาทั้งสองคนเขาก็เดินหน้ายื่นอุทธรณ์สำหรับเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
แล้วก็เชื่อลึกๆด้วยว่าสำหรับคดีนี้เนี่ยทั้งสองคนจะได้รับโทษสูงสุดไม่น่าจะเกินสิบปีค่ะ
ขณะที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยของประเทศไทยเมื่อวานนี้
ก็มีการออกแถลงการตอบรับสมาคมนักข่าวพม่า
ว่าให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องลึกเบื้องหลังกรณีนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็มีการออกแถลงการตอบรับแถลงการของสมาคมนักข่าวพม่า
ที่มีต่อการตัดสินประหารชีวิตของแรงงานพม่าทั้งสองคน
ฐานฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าเมื่อกันยายนปีที่แล้วค่ะ
โดยเห็นด้วยต่อแถลงการที่หวังให้สื่อมวลชนไทยเดินหน้าตรวจสอบข้อเท็จจริงที่อยู่เบื้องหลังของคดีนี้
ยืนยันด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาสื่อของไทยนั้นได้มีการนำเสนอข้อเท็จจริง
รวมทั้งจัดทำรายงานเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็พร้อมที่จะร่วมมือกับสมาคมนักข่าวพม่า
ที่จะช่วยกันตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม สิทธิมนุษยชนและตามหลักการประชาธิปไตยอีกด้วย
ไปดูอีกหนึ่งมุมนะคะ ด้านเว็บไซต์ข่าวอิรวดีสื่อของพม่าสัมภาษณ์นายอ่องเมียวทัศน์
ทนายความของสองผู้ต้องหาชาวพม่าในคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่า
โดยบอกว่า เขาตอบเพียงสั้นว่ากำลังอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องอุทธรณ์
ซึ่งเขามีความเชื่อมั่นเกินร้อยละแปดสิบ
ว่าผู้ต้องหาชาวพม่าทั้งสองคนจะได้รับโทษอย่างมากที่สุดเนี่ย
ก็ไม่น่าจะเกินสิบปีหากสามารถอุทธรณ์ได้สำเร็จ
พร้อมหวังว่าทั้งสองคนจะได้รับความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีนี้อีกด้วย
เรื่องนี้ทางด้านของทางการพม่าบอกว่าเขาจะดูแลคนไทยที่อยู่ในพม่าอย่างดี
แล้วก็จะไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
แต่เรื่องคดีก็ต้องเดินหน้าต่อต่อไปนะคะยื่นอุทธรณ์ทั้งศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา ใช่ครับ